เป็นปลาหมึกวงน้ำเงินเนี่ยหน้าตาแบบนี้ค่ะ
ที่มีพิษร้ายแรงถ้าไปเจออย่าไปกินเด็ดขาด

พิษเนี่ยเหมือนปลาปากกระเป้าเลยทีเดียว
นายชานนเดชคุ้มวัยสามสิบหกปีเขาเป็นชาวประมงเรือเล็ก
ตำบลเนินพระอำเภอเมืองระยองนะคะ
วันหนึ่งเขาก็ไปวางอวนปูแล้วก็หมึกสายหรือว่าหมึกกระเป๋าค่ะ
แต่พอกลับมาเนี่ยเอ๊ะมันมีหมึกหน้าตาแปลกแบบนี้ติดมาด้วย
เขาบอกเขาจำได้นะว่าเขาเคยดูในทีวีดูสารคดี
นี่มันเรียกว่าหมึกวงน้ำเงินนี่นา
ที่เขาบอกว่าเป็นหมึกมรณะเลยเพราะว่าพิษร้ายแรงมาก
ถ้าโดนกัดหรือกินเข้าไปเนี่ยตายแน่นอน
เขาก็เลยเอากลับมาใส่ไว้ในตู้ปลา

แต่ว่าล่าสุดก็มีรายงานว่าหมึกตัวนี้มันตายแล้วนะคะ

นายชานนท์เขาบอกว่าเขาออกเรือไปดักจับปลาหมึก
ก็ไปเจอเจ้าตัวนี้อยู่ที่ดักจับนี่แหละ

คุ้นว่าเอ๊ะมันอยู่แต่ที่ต่างประเทศไม่ใช่เหรอ
เจอครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยเอากลับมาใส่ตู้ปลาที่บ้าน
ทีนี้เราก็เลยไปถามรองศาสตราจารย์ดรธรธำรงนาวาสวัสดิ์
รองคณะบดีคณะประมงของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าจริงนะปลาหมึกชนิดนี้มันไม่ได้ถือว่าเป็นเรื่องใหม่
เพราะว่าที่ผ่านมาปลาหมึกชนิดนี้ก็เจออยู่บ่อย
โดยเฉพาะอ่าวไทยจะเจอมากที่สุด
แต่ว่าส่วนใหญ่คุณเขาจะไปเจอในระดับน้ำที่มันลึกไงห้าเมตรหกเมตรแบบนี้ค่ะ
ดังนั้นใครที่ไปเล่นน้ำตื้นไปเล่นน้ำอยู่ริมชายหาด
อันนี้ไม่ต้องกังวลนะว่าจะถูกปลาหมึกชนิดนี้กัด
แต่ว่าคนที่ถูกปลาหมึกชนิดนี้กัดหรือว่าโดนมันเนี่ยคือ
ตอนนี้ในไทยยังไม่มีรายงานโดนปลาหมึกนี้กัดนะคะ
แต่ก็ต้องยอมรับว่าพิษของมันพิษมันร้ายแรงจริง
พิษเนี่ยเทียบเท่ากับปลาปากกะเป้า
คือเวลาโดนกัดหรือว่าเผลอไปกินปลาหมึกชนิดนี้เข้าเนี่ย

วิธีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นทำยังไงล่ะ
ก็ถ้าเกิดว่าไปตรวจสอบแล้วพบว่าผู้ป่วยมีอาการชาเป็นอัมพาต
แล้วก็ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดเลยนะคะ

ห่วงเรื่องการเผลอกินมันเข้าไปซะมากกว่า
เพราะที่ผ่านมามันมีข่าวออกมาจำได้ไหมคะว่า
มีปลาหมึกชนิดนี้หลุดมารวมขายกับปลาหมึกทั่วไป

เพราะว่าพิษของปลาหมึกชนิดนี้

จะบอกเลยนะคะว่าพิษปลาหมึกชนิดนี้
ต่อให้โดนความร้อนก็ไม่หายค่ะ

สังเกตได้โดยง่ายเลยก็คืออย่างที่ชื่อมันนะคะ
สังเกตเลยตัวมันจะมีจุดเป็นวง
สีน้ำเงินแบบนี้เห็นเมื่อไหร่